ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปเตือนภัยการใช้รถใช้ถนน
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามท้ายรถบรรทุก
และอยู่รถบรรทุกคันนี้จอด
คุณลุงคุณป้าซึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตามท้ายรถบรรทุกคันนี้มา
ก็เดาใจไม่ถูกแล้วฮะว่ารถบรรทุกคันนี้มันจะไปต่อยังไง
แล้วอยู่เดี๋ยวคุณจะได้เห็น
คุณลุงคุณป้าเขาก็จะเลี้ยวรถเหมือนกัน
แล้วก็ดูอยู่ว่ารถบรรทุกจะยังไง
แล้วสุดท้ายรถบรรทุกมันถอยมาแบบนี้คุณ
คุณลุงซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
ก็พยายามใช้เท้าดันพื้นถัดไป
เพราะว่าจักรยานยนต์ไม่มีเกียร์ถอยอยู่แล้ว
แต่ล้มแล้วรถบรรทุกมันยังไม่หยุดถอย
จนมาทับคุณลุงคุณป้า ทับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่นะฮะ
และตอนนั้นเองคนขับคนนั่งรถบรรทุกคงเพิ่งจะรู้ตัวแหละครับ
เพราะจริงเขาก็มองกระจกหลังอะไรไม่ได้อยู่แล้ว

ทีนี้ครับหลังคลิปนี้เผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์
มีผู้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากนะครับ
บางคนก็บอกว่าควรมีกฎหมายบังคับให้รถบรรทุก
มีการติดกล้องท้ายรถเพราะแบบนี้มันอันตรายมาก
แล้วดูสิคุณสืบสกุลคือท้ายรถพอเขาบรรทุกอะไรมาเยอะ

แล้วบางทีรถใหญ่บางมุมค่ะมองไม่เห็นด้วย
รวมถึงถ้าเกิดว่าเราเป็นรถเล็กอย่างขี่มอเตอร์ไซค์
หรือว่าขี่รถยนต์ก็ตามเวลาไปเจอรถใหญ่แบบนี้
อย่าไปตามอย่าไปใกล้ต้องสังเกตสัญญาณสัญญาณไฟไฟท้ายรถของรถบรรทุกด้วย

ว่าเขาจะจอดอยู่เฉยนะแต่พอเขาถอยมาเนี่ย
คุณลุงคุณป้าก็ตกกระใจนะคะ
ซึ่งเขาบอกด้วยนะเวลาที่รถใหญ่จะถอย
น่าจะมีคือในรถบรรทุกนี้น่าจะมีเด็กรถอีกคนนึง
ลงมาช่วยโบกหน่อยจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ไม่เป็นอันตรายแบบนี้แล้วเราไม่รู้ว่าคุณลุงคุณป้าเป็นยังไงบ้างนะคะเนี่ย
คือที่เขาเผยแพร่คลิปออกมาก็ไม่ได้ระบุนะ
สถานที่เกิดที่ไหนแล้วก็หลังจากเหตุการณ์นี้
คุณลุงคุณป้าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก็เอามาเตือน
เป็นอุทาหรณ์ในการใช้รถใช้ถนนแล้วกันนะครับ